สวัสดีครับแปดนาฬิกาเก้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในเช้าวันนี้
ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เองเมืองในของเรานั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
เรื่องของกระแสลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยของเราแล้ว
แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปสิ่งที่จะมาเยือนในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็คือเรื่องของลมหนาวนั่นเองนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างไล่มาจนถึงบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
ขณะนี้ก็ยังพบว่ายังมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากอะไรจุดไหนต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนบ้าง

เป็นภาพถ่ายดาวเทียมที่เก็บรวบรวม
ภาพกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวมา
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึง

ค่อนข้างแตกต่างจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับ

ในบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอแล้วก็พัด
เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ

เคลื่อนที่ของกลุ่มฝนที่เกาะตัวขึ้น
ส่วนใหญ่นั้นจะก่อตัวในบริเวณพื้นที่

มีทิศทางการพัดไปทางทิศตะวันตก

ดังนั้นตอนนี้เองจะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้น

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
อกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยซะส่วนใหญ่นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าจะมีปัจจัยสำคัญอย่างเรื่องของกระแสลมมรสุมเข้ามามีบทบาท
ในการกวาดเอากลุ่มฝนเหล่านี้เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องในระยะนี้นะครับ
ราฟิกนี้คือกราฟิกที่แสดงทิศทางของกระแสลมรวมไปถึงความแรงของกระแสลมนะครับ
สีเหลืองคือปานกลางส่วนสีส้มคือค่อนข้างแรงสีแดงคือแรง
จะสังเกตว่า กระแสลมที่ค่อนข้างแรงกับแรงเนี่ยนะครับจะส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
เบี่ยงไปทางเหนือนี่คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะสังเกตว่ามีทิศทางมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าวันนี้หลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานต้องระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝน
นอกจากนี้เองยังเหนียวนำเอาลมหนาวลมเย็นจากบริเวณทางตอนบนเข้ามาปกกลุ่มด้วยนะครับ
ดังนั้นพื้นที่ภาคอีสานจะเป็นพื้นที่แรกที่จะได้รับอิทธิพล
แล้วก็ได้รับผลกระทบจากมวลอากาศเย็นที่ค่อยแผลลงมาปกกลุ่ม
หลังจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็พื้นที่ภาคกลางตามลำดับ
ในขณะที่ถ้าหากเรามองบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันจะสังเกตว่าตรงนี้เอง
ก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นะครับ
ความกดอากาศต่ำนี้เองถือว่าเป็นตัวการสำคัญในการเหนียวนำ
ทำให้เกิดกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานคร
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่ในขณะนี้
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังอยู่นะครับ
นี่คือปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
แน่นอนครับก่อนหน้านี้เองเมืองไทยของเรานั้นได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ

อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลมหาสมุทรอินเดีย
พัดเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรานะครับกลายเป็นมรสุมฤดูฝน
หลังจากนี้เป็นต้นไปมรสุมดังกล่าวจะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนกระแสลมใหม่ที่พัดปกครุมเมืองไทยของเรา
กลายเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาว
ถ้าหากพัดแบบนี้ติดต่อกัน สามถึงห้า วัน
ปริมาณฝนในเมืองไทยของเราลดลงอย่างต่อเนื่อง
ภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นท้องฟ้าโปร่ง
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศให้เมืองไทยของเรานั้นเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ
ทีนี้ต้องจับตาดูต่อไปเพราะว่าตอนนี้มรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
เริ่มพัดปกกลุ่มเมืองในของเราอย่างต่อเนื่องแล้วละครับ
อย่างที่บอกแล้วครับว่าในระยะนี้ถึงแม้ว่า
มรสุมดังกล่าวนั้นจะพัดปกกลุ่มในเมืองของเรา
แต่ว่าความชื้นในบริเวณพื้นที่มหาสมุทร
แปซิฟิกฝั่งตะวันตกนะครับ
ว่าแถวบริเวณทะเลจีนใต้แล้วก็บริเวณอ่าวไทย

สามารถที่จะหอบมาก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกในเมืองของเราได้ค่อนข้างเยอะ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทยของเรา
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวดูกราฟิกนี้นะครับ
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มีฝนเยอะเลยทีเดียว
นี่คือกลุ่มฝนที่คาดการณ์ว่าจะเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของเรานะครับ
โดยเฉพาะในช่วงค่ำนี้จะเริ่มเข้ามาปกคลุมในหลายจุดหลายพื้นที่
มีอยู่หนึ่งกลุ่มครับน่าสนใจเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
หลังจากนั้น หลังจากที่กลุ่มฝนกลุ่มนี้ค่อยหายค่อยมาปกกลุ่มนะครับ

ในขณะเดียวกันในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
ฝนก็จะลดลงหลังจากที่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนที่ออกจากเมืองไทยของเรา
นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ตามการคาดการณ์
เมืองไทยของเราก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวทันทีนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะได้เจอกันในระยะนี้แน่นอนครับ
ระยะนี้บางจุดบางพื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับ
แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศก็จะเย็นลง
คาดการณ์ว่าในช่วงสามถึงห้าอุณหภูมิก็จะค่อยเย็นลงหลายพื้นที่

ลองลงมาก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
ภาคเหนือเนี่ยนะครับ หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียต
อีสานครับ สองถึงห้า องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกครับ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
เย็นเล็กน้อยเท่านั้นในช่วงระยะแรกนะครับ
คงจะเย็นอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน

ส่วนใหญ่นั้นจะเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ
ในคือนี่คือลักษณะความหนาวเย็นที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเรา
ที่เราจะได้เจอกันในระยะนี้
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ